ไปดูภาพภาพนี้กันถือว่าเป็นภาพหาดูยาก
เราอาจจะเคยเห็นแต่ในสารคดี
แต่เนี่ยภาพนี้ชาวบ้านเขาถ่ายได้เองเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้สังเกตดีเหมือนเป็นแมลง
แล้วก็กำลังกลิ้งเหมือนลูกอะไรสักอย่าง
เขาเรียกว่ากุจีกลิ้งเบ้าค่ะ
กุจีกลิ้งเบ้า
ใช่แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ภาพนี้ถ่ายไว้ได้โดยลุงสมานและป้าสร้อยคำทองเทพ
เป็นชาวบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ภาพนี้คือภาพของกุจจีมันกำลังกลิ้งเบ้า
เบ้าเนี่ยก็คือลูกดินนะคะที่ผสมด้วยขี้ควาย
ข้างในของเบ้านี่นะมันจะมีตัวอ่อนของกุจีอยู่นั่นเอง
ผมนึกออกแล้วไอ้ข้างในคือเขากระเทาะออกมาแล้วกิน

มันก็แล้วแต่คนเออนะคะมันก็เหมือนว่า
ตัวพ่อตัวแม่มันเนี่ยพยายามรักษาตัวอ่อนของมัน
กว่าจะฟักออกมานะคะหน้าตามันก็เป็นแบบนี้
แต่นอกเหนือจากภาพที่เราเห็นแล้วนะ
ลุงสมานก็ยังเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านให้ฟัง

คุณลุงบอกว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีหมาตัวหนึ่งหิวโสเดินผ่านมาเจอกุจีสองตัว
กำลังกลิ้งเบ้าผ่าเปลวแดดที่ร้อนระอุอยู่กลางท้องทุ่งนา
หมาหิวโซขนาดนี้ก็กะจะกินกุจีเป็นอาหาร
มันก็เลยแกล้งตะโกนถามกุจีให้ตายใจ
ถามว่านี่เจ้ากุจจีเจ้าจะไปไหนไม่ร้อนหรือยังไง
กุจิก็ตอบมาว่าพระรามไม่ไปช่วยรบที่กรุงลงกา

นี่ไงก็จะกลิ้งเบ้าไปปิดรูของแมงจีมายโม
เพราะแมงจีนายโมเนี่ยมันจะออกมาฆ่าคน
คุณผู้ชมพอหมาได้ยินแบบนั้นนะ
หมาก็รู้สึกทึ่งถึงความสามารถของกุจี
ว่ามันสามารถกลิ้งเบ้าไปปิดรูแมงจีนายโมได้
มันก็เลยกลัวก็เลยไม่กินกุจีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็หลับไป
เหมือนเล่ากล่อมเด็กนอน
เด็กชายชนะตื่นค่ะนิทานจบแล้ว

ไปอ่านเอาเองไปหาอ่านเอาเอง